ของอาจารย์คงในสัปดาห์ที่แล้ว ใครอะ พี่ของใช่ไหม พี่โนสตาร์เชฟลุยเลย ทำอาหารกันเลย ว้าว ยินดีต้อนรับสู่รายการสตาร์เชฟการแข่งขันครั้งแรกเริ่มขึ้น สู้ๆสู้ อย่ามาทำขายหน้านะ ในที่สุดทีมสีแดงที่นำโดยจางเลี่ยงเป็นฝ่ายชนะไปขณะเดียวกันทีมสีฟ้านอกจากจะแพ้แล้วยังมีสมาชิกที่ถูกกำจัดออกไปอย่างโหดร้าย
การแข่งขันทำอาหารสไตล์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในด่าน สุดท้าย ฉันทำอาหารไม่ตรงกับ
เอลล่า เป็นผู้ถูกคัดออก และถือเป็นผู้แข่งขันคนแรกที่ต้องออกจากรายการสู้ๆนะ

ร้อนวันนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องเผชิญหน้ากับวันที่เผ็ดร้อนที่สุด
ฉันทำไม่ได้ทำไงดี ต้องเผชิญหน้ากับอาหาร ต้องห้ามปกติผมไม่กินเผ็ด
พวกเขาจะเอาชนะความกลัวได้หรือไม่ หรือจะกลัวจะต้องล่าถอย อ๋อ อ้ายเผ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ด ถอดผ้ากันเปื้อนแล้วกลับบ้านไปเลย อุ้ยแย่แล้ว ราชาแห่งการรับรสจางเลี่ยง
ดาแห่งความหอมชงใต้ดิน เชฟสาวผู้รอบรู้ในการทำอาหารจูตัน ราชาแห่ง
อาหารเกาหลี จองอิลบูนางฟ้าแห่งขนมหวานหลิวหยุน หญิงสาวผู้มีชีวิตชีวาและรอบคอบ
เฉินจีฮาวา ราชินีแห่งความเผ็ดร้อนหวังหลิน
ไอดอลผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยรสนิยมเฮ่อจินเสียง
ชายหนุ่มผู้เป็นแบบอย่างแห่งการปรุงอาหารซินไปชิง
ราชาตัวตลกในการทำอาหารไปไข่นาน
พวกเขาต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดและการชิมอาหารที่พิถีพิถัน

การในการแข่งทำอาหารและการทดสอบรสชาติอาหารมาแล้วในสองรอบแรก ผมเชื่อว่าทุกคนคงคิดเหมือนกันว่าทำอาหารไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่เพียงแค่ปรุงอาหารจานเดียว

ไปถึงการฝึกฝนของแต่ละท่านด้วยนะครับ ผมหวังว่าผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะแสดงความสามารถของตนเองออกมาอย่างเต็มที่ ยังไงก็ตามการแข่งขันถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายนะครับ การแข่งขันครั้งที่แล้วนี่คุณเอลล่าทำอาหารไม่ตรงตามโจทย์ที่ได้รับ จึงต้องออกจากรายการไปเป็นคนแรก และการคัดคนออกยังมีต่อไปนะครับ
การที่ผู้เข้าแข่งขันจะอยู่ต่อหรือออกจากรายการนั้นทั้งหมดอยู่ที่รสชาติของอาหารแต่ละคนเป็นตัวตัดสินนะครับ
ทุกท่าน วันนี้ขณะที่ทุกคนเดินเข้ามาในรายการ ทุกคนมองเห็นหม้อใหญ่ๆที่วางอยู่ตรงนั้น ทุกท่านมีความรู้สึกคุ้นๆหรือเปล่าครับ
ตอนที่ฉันหันไปมองเมื่อกี้นี้เนี่ย ฉันรู้สึกสั่นไปหมดเลย คิดถึงวันที่ระเบิดวันนั้นนะคะ เอ
ยทำไมของฉันเริ่มระเบิดแล้วอะ
ความรู้สึกกลัวของฉันยังอยู่ หรือว่าวันนี้ยังต้องทอดเกาลัดอีก ตอนนี้ในใจฉันเต็มไปด้วยความกลัว
ผมจะบอกทุกท่านว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่เผ็ดที่สุดในชีวิตของทุกท่านก็ได้ เรามาดูโจทย์ของวันนี้กันดีกว่าโจทย์ในวันนี้คือ
กรรมการไม่มีทางให้โจทย์ง่ายๆแน่ ฉันเตรียมใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ

โอ้ พริกมาแล้ว
ราชาแห่งพริก พริกเผ็ดพริกเผ็ดแสบแสบร้อนร้อนต้องพริกเผ็ดพริกเผ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยวรสเผ็ดรสเผ็ดใส่ก๋วยจั๊บก็รสเผ็ดรสเผ็ดใส่ลาบใส่น้ำตกก็ให้รสเผ็ด
สวัสดีทุกคนฉันคือราชาแห่งพริกราชาแห่งพริกทำให้ทุกคนต้องรอนานทุกคนเคยกินซอสพริกแล้วใช่หรือเปล่า
แล้วทุกคนเคยทำซอสพริกกันไหม เพราะว่าทุกคนจะสามารถทำซอสพริกออกมาได้อร่อยกันทุกคนนะไม่เคยค่ะ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษไปไกลๆมามามาให้ราชาพริกกอดทีหนึ่ง
ผู้ชายไม่ต้องผู้ชายไม่ต้องผู้หญิงมาก่อน
ให้ดูพริกเลย ดูพริกก่อนนะ พอได้ไหม อ่าดูเลย ดูเลยพริกแบบนี้ ไม่เผ็ดนี่ ใช่ไหม
สำหรับพริกบางประเภทถ้ารูปร่างออกรีๆจะเผ็ด
แต่ถ้ารูปร่างกลมๆรสชาติจะออกหวาน
โอ้พระเจ้า พวกคุณทำไมเลือกพริกทุกรูปแบบเลยอะ
โอ้ย ไม่ว่าจะกลิ่นของซอสพริกหรือพริก
แค่ผมได้กลิ่นไกลๆก็รับไม่ได้แล้ว
ทีนี้เขาถามหน่อยดีกว่า ทุกท่านจะทำซอสพริกแบบไหนกันดีฮะ
ผมชอบอาหารเสฉวน ดังนั้นจะทำอาหารรสชาติไปทางอาหารเสฉวน

แต่ผมชอบซอสพริกรสชาติออกหวานนะ

เนี่ยนะคงไม่ต้องถามซอสพริกสไตล์ฮ่อง

เพราะแม่ฉันเป็นคนเสฉวนเลยชอบรสชาติของหมาล่าค่ะ
เอาล่ะพี่น้องชาวพริกทุกคนให้กำลังใจเขากันหน่อย

สู้สู้สู้สู้

เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง เก้า คน
พี่น้องชาวนาจะเป็นกรรมการในการชิม
และตัดสินซอสพริกที่ทุกท่านทำ
เพื่อที่จะหาผู้ชนะเลิศเพียงหนึ่งเดียว

จะได้สิทธิประโยชน์เหนือคนอื่นในการแข่งรอบต่อไป
ทุกท่านพร้อมใช่ไหม พร้อมครับ

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย

มีเวลาในการทำอาหารทั้งหมด สี่สิบห้า นาที

เพื่อหาผู้ที่ทำซอสพริกรสชาติออกมาดีที่สุด

จะได้รับสิทธิพิเศษในการแข่งขันรอบต่อไป
นี่คือสูตรอาหารลับของแม่ฉัน
คือผัดพริกเห็ด
ทุกครั้งที่แม่มาหาฉันที่ฮ่องกง
ก่อนกลับจะทำอาหารเก็บไว้ให้ฉันเสมอค่ะ
ทำซอสพริกก็ไม่ต้องทำเผ็ดมากหรอก

หมด เพราะฉันคิดว่าการทำซอสพริกควรใช้พริกแดงทำทั้งหมด ผมขอย้ำกับทุกท่านอีกรอบว่าทุกท่านมีเวลาในการทำอาหารทั้งหมดแค่ สี่สิบห้า นาที โอ้ ทำไม่ทันหรอก มาตรฐานการตัดสินวันนี้คือทุกคนต้องใส่ซอสให้เต็มขวดที่อยู่ในมือของ

ขั้นตอนทำยากมากอะ ทุกคนต้องใช้มือในการหั่นพริกสด
เฮ้ยฉุน เอ้ย สวัสดีคุณ ไปสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดี สวัสดีวันนี้เป็นไงบ้าง

อ๋อใช่ใช่ ขอบคุณที่ เตือนนะครับ เดี๋ยวจะไหม้ซะหมดนะ อ่า

จากนั้นกลิ่นก็จะกระจุยกระจายออกมา

เพิ่มเวลาให้อีกสักสิบห้านาทีจะดีกว่านี้นะ
ครับ เวลาที่กระชั้นบังคับให้ผมต้องแสดงพลังออกมา
คุณรู้ไหมคะว่าฉันต้องเอาเต้าเจี้ยวไปทอดก่อน
เพราะว่าจะทำให้กลิ่นของเต้าเจี่ยวเนี่ยมันออกมา
หลังจากนั้นก็ค่อยใส่พริกหอมไปนิดนึง

ฉันลองกินมันฝรั่งแล้วให้ความรู้สึกละเอียดมากเลยค่ะ
อุ้ยเผ็ดร้อนมือไปหมดแล้ว

เฮ้ย เรื่อง จริงหรือเรื่องโกหกไม่ทัน แล้ว
ใส่อันนี้นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะหรอก

เร่งมือทำเวลากันหน่อย เวลาไม่พอดังนั้นเลยต้องใช้วิธีทำง่ายๆ
กลิ่นโชยมาแตะที่จมูกแล้ว ผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องการปรุงรส

เพราะผมไม่กินเผ็ดไม่รู้จะชิมยังไงดี
แต่ว่าวันนี้ผมจะตัดสินใจละอืม

อายเผ็ดเป็นบ้าเลย
ให้เผ็ด เหลือเวลากี่นาทีฉันทำเสร็จแล้วนะ

เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย ยังไม่ได้เติมน้ำตาลเลย

อาหารที่คุณผัดเสร็จหรือยังเนี่ย

อาหารที่คุณทำเนี่ยมองดูแล้วไม่น่าจะใช่ซอสพริกเลยนะ
แต่ว่าหมูผัดพริกหวานมากกว่า
รสชาติใช้ได้ เหมาะจะเอาไว้กินกับข้าว
ดูน่าอร่อยจริงๆ เยี่ยมมาก ทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะเนี่ยเรา

ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
จากนี้ไปเราจะเชิญกรรมการพี่น้องชาวนาทั้งสิบท่านมาชิมซอสพริกที่ทุกท่านทำ